ท่านผู้ชมครับการเมืองไทยในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าก็เดินไปตามสเต็ปแล้วก็ไทม์ไลน์ต่างๆนะฮะ
ได้สอสอที่ไปรายงานตัวกัน ห้าร้อย คนกกตก็ประกาศรับรองเรียบร้อยแล้ว

จากนี้ไปก็รอเปิดประชุมสภาเลือกประธานสภาใช่ไหม

แล้วก็จะเรียกประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตเลือกนายก

วันนี้พรรคก้าวไกลนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลหายจากโควิดเรียบร้อย
นัดบรรดาสสของพรรคมารายงานตัวพร้อมกันที่รัฐสภา หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะฮะ

เพราะว่าทางเลขาธิการสภาบอกว่าตรวจสอบไปยังศาลแล้ว
คดีของสสปาร์ตี้ลิสต์ของพักก้าวไกลที่มีคดีเมาแล้วขับ
ถือว่าเป็นคดีเป็นที่สิ้นสุดและคดีอาญา

ก็มีโทษเรื่องจำคุกให้รอลงอาญาก็ถือว่าหลุดจากสอสอโดย ฉับพลันไปเลย
ก็คือไม่ต้องไปทำเรื่องเข้ารับรายงานตัวแล้วค่อยลาออกอีกทีอันนี้ไม่ต้องแล้ว

ก็เหลือแค่รอเลื่อนลำดับปาร์ตี้ลิสต์ขึ้นมาแทนเท่านั้น
ซึ่งอาจต้องใช้เวลาอีกสัก เจ็ดวันถึงสิบวันนะครับ
วันนี้ก็เลยมาหนึ่งร้อยห้าสิบคน
ก็ถือว่าคุณพิธาก็มาปรากฏตัวแล้วก็ได้เจอเจอสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกด้วยหลังจากที่ลงพื้นที่ที่เชียงใหม่
หรือว่าการจัดตั้งรัฐบาลก็ตาม นะฮะ ซึ่งจะเป็นการให้สัมภาษณ์
หรือว่าพูดหลังจากที่เป็นการพูดก่อนหน้าที่ทางเพื่อไทยเขาจะมี
มติออกมาชัดเจนว่าเขาจะขอตำแหน่งประธานสภา

เดี๋ยวจะฟังกันอีกทีจากทางเพื่อไทยนะครับ แต่ดูบรรยากาศคึกคักที่ทางพรรคก้าวไกลมาที่สภาวันนี้ก่อนนะครับ
ก็จะมีบรรดาข้าราชการนะฮะหรือว่าเจ้าหน้าที่หรือว่า
บรรดาผู้ที่ทำงานอยู่ใน รัฐสภานี่มาคอยให้กำลังใจนะครับ
คุณพิธาหัวหน้าพักเก้าไกลนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพัก
ให้สัมภาษณ์บอกว่าที่มารายงานตัวต่อสภาในวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเนี่ย
เลือกวันนี้ก็เนื่องจากหนึ่งละหัวหน้าพักติดโควิดก็เพิ่งหายเพิ่งออกมาได้นะครับ
แล้วก็สองให้ความสำคัญกับวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายน
ที่มีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ชาติไทยคือวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเป็นครั้งแรก
คุณพิธาบอกว่าไม่รู้สึกกังวลนะครับเกี่ยวกับเรื่องการโหวตเลือกนายกที่ต้องใช้เสียงสวอีกหลายคนให้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง
เพราะเท่าที่ได้คุยกับสวหลายคนเชื่อว่าสวจะยึด
ตามสิ่งที่เคยปฏิบัติเอาไว้เมื่อปี สองพัน
ได้เป็นนายกจำได้ใช่ไหม พรรคพลังประชารัฐเนี่ย ค่ะ
แม้จะได้เสียงสอสออันดับสองแต่เขารวมเสียงข้างมากได้ ค่ะ
สวบอกตอนนั้นก็ต้องโหวตตามเสียงข้างมากของสภาผู้แทน
ที่ใครรวมเสียงได้เกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดก็โหวตเลือกนายกให้
เพราะฉะนั้นครั้งนี้สวก็ต้องโหวตเลือกนายก
ให้กับทางฝั่งของก้าวไกลกับทางคุณพิธา
คุณพิทายังยืนยันว่าที่คุณสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล
เคยบอกว่าตอนนี้มีทิศทางในทางบวก
ในการรวบรวมเสียงสวได้เสียงพอแล้ว
ที่เหลือก็คือรวบรวมเผื่อเอาไว้ก่อนเผื่อจะมีคนเปลี่ยนใจ
ยืนยันว่านี่เป็นเรื่องจริง มีสัญญาณในทิศทางที่ดีจริงเกี่ยวกับเสียงสว
ส่วนที่สวบางคนออกมาเรียกร้องให้พักก้าวไกลเนี่ยลดเพดาน
เรื่องการผลักดันแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองลงอีก
จะได้ทางสะดวกมากขึ้นในการโหวตเลือกนายก
หัวหน้าพักก้าวไกล วันนี้ตอบคำถามนักข่าวนะครับ
ยืนยันว่าการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่ง
นี่คือสิ่งที่ต้องดำเนินการต่อเพื่อเป็นทางออกให้กับสังคมไทย
เนื่องจากที่ผ่านมามาตรานี้ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยจะต้องเดินหน้าต่อไป
และเชื่อว่าจะไม่ทำให้เส้นทางการเป็นนายกหรือว่าตั้งรัฐบาลเนี่ยต้องสะดุดลง
คงจะมีอยู่ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ในอีกสองในสองฝั่งที่ไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่เห็นด้วยกับการโหวตเลือก
ให้ผมเป็นนายกหรือฝั่งที่อยู่ตรงกันข้ามแต่ก็ยังมีอีกจำนวนมากที่ไม่มีโอกาสที่ได้พูดกับ สื่อมวลชน
หรือยังไม่ได้บอกความคิดของเขาออกมาเพราะฉะนั้นก็ยังรอเวลาอยู่ครับ
เวลาบอกว่ามีความคืบหน้าพอระบุเป็นตัวเลขได้ไหมคะคุณพิธาว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่คะสวที่สนับสนุน

ผมคิดว่าถ้าจะมีก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลใจนะครับ
เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นการเอาเสียงที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนที่มามาปะทะกับสถาบันโดยตรงเนี่ย
ก็เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมแล้วก็เป็นสิ่งที่อันตรายเพราะฉะนั้นอย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างอีกเลยครับ
เพราะว่าเรามีหลายเรื่องที่เราเห็นตรงกันเยอะที่จะต้องบริหารจัดการ

ส่งสัญญาณแบบนี้จะหมายถึงแบบไหน
อะไรอย่างไรนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณพิธาวันนี้หลังจากที่รายงานตัวกันเรียบร้อยนะครับ
ลงพื้นที่สมุทรสงครามกับสมุทรสาครนะฮะ
ซึ่งก้าวไกลในการเลือกตั้งที่ผ่านมาก็ได้

สมุทรสาครนี่มีสามคนนะครับสสสมุทรสงครามนี่มีหนึ่งคนนะครับ
ก็ไปที่สารากลางจังหวัดสมุทรสงครามก่อน
นี่ฮะบรรดาแฟนคลับนะฮะด้อมส้มกองเชียร์ทั้งหลายนะครับ
ในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยก็มาให้กำลังใจกัน
บอกไว้ก่อนนี่ขนาดเดียว ใครๆบอกว่าผมไปที่ไหน ยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ไปจับสุราก้าวหน้าก็ก้าวหน้า ไปจับเสื้อผ้าผ้าไทยผ้าไทยก็ก้าวหน้า วันนี้ลงมา
หลังจากนั้นก็ไป ขอบคุณชาวสมุทรสาครนะฮะ
ขึ้นรถแห่ แถวถนนวงเวียนน้ำผู้นะครับ
แล้วไปปราศัยขอบคุณประชาชนที่ริมเขื่อนศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ตรงจุดนี้คุณพิธาก็ย้ำเช่นเดิม
ยืนยันว่าแปดพักร่วมรัฐบาลในซีกของก้าวไกล

แม้ตอนนี้จะมีความพยายามในการทำให้น้ำกลิ้งบนใบบอน
นั่นก็คือการทำให้บริษัทสื่อที่ปิดตัวไปสิบเจ็ดปีเนี่ย

ขัดขวางการเข้าสู่การเป็นรัฐบาลของก้าวไกล
แต่ขอให้ประชาชนไม่ต้องกังวล

ไป แน่ หวยออกรอบนี้สามเจ็ดหก
แน่นอน เพราะว่าเท่าที่ได้คุยกับวุฒิสภาแล้ว
วุฒิสภาจำนวนมากก็เลือกที่จะลงคะแนนให้สู่อนาคตเช่นเดียวกัน
ปรบมือดังๆยาวๆให้วุฒิส
มาที่มีหลักการหน่อยแล้ว
นี่คือความมั่นใจของทาง หัวหน้าพักเก้าไกลนะฮะ

ยืนยันว่าได้เสียงสวพอแน่ในการโหวตเลือกนายก
บอกสามเจ็ดหกได้แน่นอน
วันนี้นอกจากคุณพิทาแล้วมีอีกหนึ่งบุคคลค่ะ
ที่หลายคนจับตามอง
นายสัตวแพทย์ปฏิพัฒน์สันติพาดาหรือว่าหมอ
อ๋องสสพิษนุโลก
หนึ่งในกรรมการบริหารพักก้าวไกล
วันนี้มายืนแถวหน้าเลยนะคะ

แคนดิเดตประธานสภาเพียงหนึ่งเดียวของก้าวไกล

คือก่อนหน้านี้ก็มีรายชื่อออกมาประมาณสัก สามสี่ รายชื่อใช่ไหมคะ

สุดท้ายแล้ววันนี้ก้าวไกลได้ข้อยุติแล้วนะคะว่า
แคนดิเดตเพียงหนึ่งเดียวของก้าวไกล

นายปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิศนุโลกคนนี้
เพราะว่าหลังจากที่มีการเสนอชื่อขึ้นมา
กรรมการบริหารพักไม่มีใครคัดค้าน
และเสียงเป็นเอกฉันไม่มีการเสนอชื่อผู้อื่นแข่งขันด้วย

หมออ๋องระหว่างที่กำลังเดินต่อแถวไปรายงานตัวกับสภานะคะ
ว่าเอ๊ะวันนี้ที่เปลี่ยนตำแหน่งยืนมายืนอยู่ด้านหลังคุณพิธานี่คือ
ต้องการจะบ่งบอกเป็นในหรือเปล่า

ว่านี่แหละเรากำลังจะก้าวขึ้นมารับตำแหน่งสำคัญต่อไป
ซึ่งหมออ๋องเองก็ยังคงแบ่งรับแบ่งสู้นะคะบอกว่าไม่มีอะไร

ถ้าทีมเจรจาไปคุยกับพักเพื่อไทยเรียบร้อย
เดี๋ยวก้าวไกลค่อยเริ่มกระบวนการภายในพัก
ทางด้านของนายธีรัชชัยพันธุมาตรสสกม.
ที่ก่อนหน้านี้มีชื่อเป็นแคนดิเดตชิงประธานสภาก็เหมือนกันนะคะ
โดยบอกว่าพักก็น่าจะมีคนที่เหมาะสมอยู่แล้ว
ถามว่าหมออ๋องคนนี้เป็นใคร

แล้วความรู้ความสามารถเขาเป็นแบบไหนยังไง
เพราะว่าแหมพักเก่าเขาก็บอกนี่ว่า
พระบวชใหม่จะมาทำหน้าที่เจ้าอาวาสได้เหรอใช่ไหม

เจ้าของสโลแกนเชื่อมั่นพักก้าวไกลเชื่อใจอ๋องปฏิพัฒน์
อายุสี่สิบสองปีนะคะเกิดสิบห้าตุลาคมปีสองห้าสอง
การศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะสัตวแพทยศาสตร์
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็ปริญญาโทนะคะ Master of Theological Studies
จาก Trinity Theological College สิงคโปร์
เป็นเลขาธิการสมาคมนักศึกษาคริสเตียนไทยเป็นเจ้าของกิจการส่วนตัว
แล้วก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพิษณุโลกเขตหนึ่งในนามพรรคอนาคตใหม่มาแล้ว
และรอบนี้ก็เป็นสสพิศนุโลกสมัยที่สองในนามพรรคก้าวไกลค่ะ
ถึงจะเคยเป็นสสมาแค่สมัยเดียวนะคะแต่ว่าหมออ๋องเองก็แสดงบทบาทในสภาได้ค่อนข้างโดดเด่น
โดยมีการอภิปรายตีแผ่การทุจริตกองทัพผ่านโครงการกู้บ้านพักทหาร
อายุสี่สิบสองใช่ไหม สี่สิบสองปีค่ะเกิดปีสองห้าสอง
ถ้าจะบอกว่าเป็นสามเณรไม่ใช่แน่พระบวชใหม่ก็ไม่ใช่แน่นอน
แต่ไม่รู้ว่าพักอื่นเขาจะเห็นอย่างไรนะเขาจะถือว่าเออยังใหม่ยังประสบการณ์น้อยอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่ก้าวไกลเขายืนยันตลอดว่าคือของอย่างนี้มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของพรรษาหรือว่าอายุ
ถ้ามีความรู้ความสามารถก็สามารถเป็นประธานสภาได้
ท่านผู้ชมครับ ทีนี้ ก้าวไกลเขาก็ต้องถามเพื่อไทยด้วยนะ
ตามไทม์ไลน์เนี่ย รัฐสภา จะมีรัฐพิธีเปิดสมัยประชุมเนี่ยสามกรกฎาคม
ค่ะ วันรุ่งขึ้นสี่กรกฎาคม
จะมีการเรียกประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อโหวตเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรกัน
ถ้าเสนอชื่อคนเดียวก็ไม่ต้องโหวตมีผู้รับรอง
ถ้ามีการเสนอชื่อแข่งกันหลายคนก็ต้องลงคะแนนลับ
ตอนลงคะแนนเนี่ยรับแต่ตอนนับเนี่ยเปิดเผย
หลังจากนั้นพอได้ประธานสภาผู้แทนรัศดรซึ่งเป็นประธานรัฐสภาแล้ว
ประธานรัฐสภาก็จะเรียกประชุมรัฐสภาสสสวเพื่อโหวตเลือกนายกสิบสามกรกฎาคม
ทีนี้ทางก้าวไกลกับเพื่อไทยเขาบอกว่าเขาอยากให้จบ ก่อนวันที่สี่กรกฎาคม
คือให้ลงตัวกันก่อน เราอย่าไปแข่งกันแบบฟรีโหวต
แล้วก็ลงคะแนนลับไม่รู้จะเลือกใครอะไรยังไงเลย
ในตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรอะแต่ก้าวไกลกับเพื่อไทยเขายังตกลงกันไม่ได้ใช่ไหมก่อนหน้านี้ ค่ะ
แล้วนัดกันว่าจะหารือกันอีกครั้งเนี่ยคือพรุ่งนี้ยี่สิบแปดมิถุนายน โดยคณะเจรจาของทั้งสองพรรค ค่ะ
ก่อนจะไปหารือกันวันพรุ่งนี้วันนี้เพื่อไทยเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคแล้วก็สสของพรรคนะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนเนี่ย
พักอันดับสองในซีกแปดพักที่มีก้าวไกลเป็นแกนนำ
นายแพทย์ชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทยให้สัมภาษณ์
อันนี้ก่อนเข้าประชุมนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องดิวลับสลับคั่ว
ที่บอกโอ้โหเดี๋ยวทางนู้นเนี่ยทางฝั่งซีก๑๘๘เสียงเนี่ย
ผม เอง ต้อง กราบ ขอบพระคุณ พี่น้องสก อาจจะ พลิก มาจับมือกับเพื่อไทย แล้วตั้ง รัฐบาลร่วมกัน
โดยเฉพาะหลักอย่างภูมิใจไทยกับพลังประชารัฐใช่ไหม
ยิ่งบิ๊กป้อมไปอังกฤษ บอก ไปดู ม้าแข่ง แค่ไป ดูม้าแข่งจริงหรือเปล่า นะฮะคุณหมอ ชลน่าน ปฏิเสธข่าวลือเรื่อง ดิวลับเพราะเราเชื่อ มั่นในเรื่องของ ความรู้ ความสามารถเรื่อง คุณวุฒิ เรื่องวัยวุฒิและที่ส
ลับคั่วเลยนะครับ บอกว่าในฐานะหัวหน้าพักเพื่อไทยยังไม่เห็นสัญญาณอะไรเลย
และเสียงของประชาชน ถ้าผิดแผกแหวกประเพณีไปเป็นมุมอื่นเนี่ย
มันหมายถึงการที่ว่าพักเพื่อไทยจากนี้ไป
เดินในสายการเมืองลำบากแน่ คงไม่มีใครยอมรับ
เรามุ่งมั่น แนวทางที่หนึ่งให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
สนับสนุนให้ อย่างสุดแรง ถึงถึงจุดที่สุดนั่นนะครับ

พรรคเพื่อไทย ในขณะนี้เนี่ยไม่มีสัญญาณตรงนั้นว่ามีดีลลบดีลลับอะไร
ถ้ามีเขาคงมาแจ้งผมใช่ไหมครับ

เมื่อประชาชนมอบอำนาจให้เรามาอย่างนี้
และเราก็ต้องยึดมั่นในมุมนี้
การผิดแผกแหวกประเพณีไปมุมอื่นเนี่ย
มันหมายถึงเพื่อไทยเอง
ก็เดินในสายการเมืองค่อนข้างลำบาก
โดยเฉพาะความเป็นสถาบันการเมืองของเพื่อไทยเนี่ย
มันจะไม่เป็นสถาบันการเมืองที่ยอมรับ
ถูกยอมรับจากพี่น้องประชาชน
คือเรื่องแบบดิวลลับสลับคั่วอยู่ดี
เพื่อไทยชิ่งหนีจากก้าวไกล

แต่ถ้าฟังจากการให้สัมภาษณ์ของคุณหมอชนน่านดีเนี่ย

ไอ้แบบผิดแผกแหวกประเพณีไปเป็นอย่างอื่นเนี่ยไม่มี

คุณหมอชนนั่นบอกต้องเดินให้สุดทางก่อน
คือสนับสนุนก้าวไกลจนสุดทางเลย

แต่อยู่ดีให้แบบฉีกไปเลยแล้วแบบชิ่งหนีกันไปเลย

อันนี้ทำไม่ทำแน่นอน
จากนั้น ก็มีการ ประชุมคณะ กรรมการบริหารพรรคแล้วก็สสของ พรรคเพื่อไทยนะครับมันจะไม่เป็นสมบัติจำเป็นที่บังคับโดย
วาระสำคัญวาระเดียวในวันนี้เลยก็คือตกลงจะเอายังไงพรุ่งนี้

เดี๋ยวคณะเจรจาของพรรคเพื่อไทยนำโดยคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรค
จะไปคุยกับก้าวไกลเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทน รัศดร ก็คิดว่า
หลังประชุมกันเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ
หัวหน้าพักเพื่อไทยคุณหมอชลน่าน แล้วก็แกนนำพรรคนะฮะ
คุณภูมิธรรมด้วยเลขาธิการพักคุณประเสริฐ
จันทรรวงทองด้วย คุณชูศักดิ์สุรินินด้วย
ออกมาแถลงข่าว บอกว่าที่ประชุมพรรคเพื่อไทยมีมตินะฮะ โดยที่ประชุมสสเนี่ยเห็นด้วยกับมติของคณะกรรมการบริหารพรรค
ขอยืนยันข้อตกลงเดิม ที่พรรคเพื่อไทยพร้อมสนับสนุน หัวหน้าพรรคก้าวไกล
นายพิธาลิ้มเจริญรัฐ ให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
และ ขอยืนยันข้อตกลงเดิมที่มีกับก้าวไกลที่คุยกันไว้ก่อนหน้านี้
ก็คือการจัดสรรโคต้าตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรี สิบสี่บวกหนึ่ง
คือก้าวไกลเขาได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงสสเพื่อไทยได้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงเพื่อไทยบอกว่าเสียงก็ไม่ได้ต่างกันมาก
การแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรีเนี่ยพอหารด้วยสัดส่วนจำนวนสสแล้วเนี่ยมันลงตัวที่พรรคละสิบสี่เก้าอี้
ที่เหลือเนี่ยก็เป็นของพักร่วมพักอื่น
แล้วแต่ละพักที่ถือว่าเป็นแกนนำทั้งคู่ สิบสี่ เก้าอี้รัฐมนตรี
บวกหนึ่งของก้าวไกลก็คือเอา ตำแหน่ง ประมุข ฝ่าย บริหาร คือตำแหน่งนายก ไป ข้อเสนอ ของสมาชิก จากที่ เราได้รับมาก่อนหน้านี้แล้ว และวัน
ซึ่งก็ยังคงเชื่อว่า จะสามารถพูดคุยทำความเข้าใจกับพรรคก้าวไกลคุยกันรู้เรื่อง
กรรมการบริหารมีความเห็น ว่าควรยืนในหลักการ สิบสี่บวกหนึ่ง
ก็คือ หลักการแรกที่นำเสนอไปขอให้กรรมการที่รับภาระมอบหมายจากกรรมการบริหาร ไปเจรจาในประเด็นนี้ต่อไป
นั่นก็คือหมายความว่าไปเจรจาเรื่องของ สิบสี่ รัฐมนตรีและตำแหน่งประมุขนิติบัญญัติ ตามที่ได้เสนอตอนแรกสุด
ซึ่งเรายังมีเวลา นะครับกว่าจะเปิดสภาก็วันที่สาม สี่ห้าวันจะทันไหมคะ วันที่สี่ ทุกทุกนาทีมีค่าครับไม่เป็นไร ก็พูดรอผลพรุ่งนี้กับพรุ่งนี้อาจจะจบลงแบบดีก็ได้เข้าใจกันดีแล้วก็สามารถจัดตั้งกันได้นะครับ ทัน ครับทัน จะนัดกันถี่ขึ้นเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรอฟังนะฮะ ว่าถ้าเกิดทางก้าวไกลหรือเพื่อไทยก็ยังยืนยันในหลักการของตัวเองนะ

คือวันนี้ที่เปิดปากกับภาคภูมิเนี่ยผมคุยกับนักวิชาการสองท่าน

อาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยบอกว่า คือถ้าดูตามรูปการแล้ว
มันก็อาจจะเป็นไปตามคันลองก็คือเขาคงจะให้ก้าวไกลแล้วมั้ง
เพราะก่อนหน้านั้นคุยกันแล้วนี่ก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่า
ก้าวไกลได้ประธานและเดี๋ยวเพื่อไทยเอาโคต้ารองประธานสองที่นั่ง
เพราะว่าตำแหน่งนายกโหวตเลือกนายกของคุณพิธาเนี่ยต้องยอมรับว่า

เพราะว่าถึงเวลาอาจจะต้องพลิกก็คือสลับให้ทางแคนดิเดตของเพื่อไทยเขาขึ้นมาโหวตบ้าง

ผมก็ถามว่า สมมุตินะอาจารย์
ถ้าก้าวไกลเขาไม่ได้ตำแหน่งประธานสภาเนี่ยเกิดอะไรขึ้น

ถ้าเกิดก้าวไกลไม่ได้ประธานสภานะ

โดยสเต็ปต่อไปมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้

คือตอนนั้นยังไม่ไม่มีใครคิดว่า
มันจะเพื่อไทยจะยืนยันสูตรนี้ไง

เอาส่วนเรื่องดีลลับสลับคั่วเนี่ย
มีอีกหนึ่งคนที่ก็ถูกจับตามองเหมือนกัน

วันนี้ครั้งแรกสื่อได้เจอตัวก็มาด้วยรอยยิ้มใบหน้าสดใสเลยแหละ

สื่อก็ปรีเข้าไปถามก่อนเลยว่า

เออ ไปดูม้าแข่งหรือไปคุยกับใครไปมีดีลลับอะไรยังไงไหม
ไปแอบเจอนายทักษิณชินวัฒน์หรือเปล่า
พลเอกประวิทย์ตอบทุกคำถามเลยนะคะ ลองฟังค่ะ
เขาบอกว่าไปพบกับคุณทักษิณครับ โอ้ ผมจะไปพบยังไงแล้วผม โอ้ยเจอกันสิบแปดปีแล้ว ไม่มีไม่มีโทร โทรก็ไม่พูดกัน ครับไม่ได้มีการโทรคุยกันใช่ไหม ท่านครับ หากมีการเสนอชื่อท่านเป็นนายกเนี่ยท่านพร้อมไหมฮะ โอ้ยยังไม่พูดถึงตอนนั้นนะครับต้องออกไปก่อน เออไปอังกฤษไม่ได้ไปดิวลับก็ไปดูแลสุขภาพร่างกาย
มีคนถามนะว่า ถ้ามีคนเสนอชื่อชื่อท่านเป็นนายกท่านพร้อมไหมคะ เออ

อย่าไปพูดอะไรถึงตอนนั้นจะรีบไปไหนรอไปก่อน

เรียกประชุมกรรมการบริหารพักที่มูลนิธิป่ารอยต่อนะคะ
ก็เรียกไปพูดคุยเรื่องการทำหน้าที่สอสอในสภา
เราต้องเลือกไปในทิศทางเดียวกันอย่าแตกแยก

ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
ในฐานะแคนดิเดตนายกพักรวมไทยสร้างชาติ
วันนี้ไม่ได้ตอบอะไรสื่อเลยทั้งก่อนและหลังประชุมคอรมอ

เพื่อไปประชุมกับผู้บริหารและสสของพรรคทั้ง สามสิบหก คนด้วย
ก็บอกว่าจะไม่พูดถึงแนวทางโหวตเลือกประธานสภา
แต่จะมาดูเรื่องการดำเนินการของพักในฐานะสอสอซะมากกว่า
ตอนนี้ไม่มีแนวทางอะไรทั้งนั้นเกี่ยวกับประธานสภา

เราเองก็ได้คะแนนเสียงจากประชาชนที่รักมามากพอสมควรนะ
ถึงแม้จะยังไม่สำเร็จเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดู
มาปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานกันใหม่และอาจจะต้องมีการรีแบรนด์พรรคด้วย
ส่วนฝากฝั่งของคุณท็อปวราวุฒินะคะหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนาก็บอกว่า
พักจะประชุมการโหวตประธานสภาหลังเปิดประชุมสภา
หลักการก็จะดูความเห็นที่หลากหลายต้องควบคุมสภาได้
ต้องมีความแม่นยำเรื่องกฎหมายมีวุฒิภาวะทางอารมณ์
เพราะต้องเป็นประธานรัฐสภาด้วยส่วนประเด็นเรื่องกระแสข่าวเรื่องงูเห่า
ที่มันดังดังออกมาตอนนี้เนี่ยคุณท็อปบอกไม่มีใครมาซื้อผมนะครับ
และผมก็ไม่ได้ไปซื้อใครด้วย เอาเป็นว่าให้ประชาชนฟังหูไว้หูก็แล้วกัน อืม

คุณเสรีสุวรรณภานนท์สวและรองประธานกรรมธิการก็บอกว่า
จะต้องไป ดู ทรัพย์มรดกอื่น ๆนะครับถ้า ทรัพย์มรดก อื่นๆเนี่ยมีการ จัดการมี การแบ่งไปแถ้า คุณต้องการ จะให้สวยึดเกณฑ์โหวตนายกเหมือนปี หกสองเนี่ย

เพราะดุลยพินิษฐ์ในแต่ละช่วงเวลามันต่างกัน
การที่นายพิธาออกมาอ้างบอกว่ามีเสียงสวเพียงพอเนี่ย
ถามผมแล้วกันนะถามผมนะ
เท่าที่ผมดูเนี่ยก็ยังไม่เห็นมีใครแสดงออกชัดเจนเลยนะ
รายชื่อสวสิบเจ็ดคนที่เคยปรากฏชื่อสนับสนุนหลายคนก็ปฏิเสธ
พูดตรงกันเลยว่าถ้าได้เสียงข้างมาก
แล้วยังยืนยันแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองก็จะไม่โหวตให้
เพราะฉะนั้นผมว่าน่าจะได้ไม่เกินห้าเสียงหรือเปล่า

อคุณเสรีบอกแบบนี้เลยว่าไม่เกินห้าเสียงหรือเปล่า
ส่วนถ้าแคนดิเดตนายกมาจากเพื่อไทยสวจะสบายใจขึ้นไหมน่ะเหรอ
อันนั้นเป็นเรื่องที่สอสอจะไป ตกลง กันนะไม่ใช่หรอกครับ

เดี๋ยวสวพิจารณาเลือกคนที่ไม่มีคุณสมบัติขัดรัฐธรรมนูญ

หรือจะเรียกร้องให้เป็นอย่างนั้นก็เป็นไปไม่ได้
นะเพราะดุลพินิจในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยในแต่ละเหตุการณ์ในแต่ละบุคคลเนี่ยมันต่างกัน
ความสำคัญของเรื่องต่างกัน นะครับ
ปัญหาแต่ละช่วงเวลาก็ไม่เหมือนกันนะครับ
ช่วงนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องที่ถกเถียงกันในในขณะนี้เลยนะครับ

คือสวบอกจะไม่เลือกคนที่มีคุณสมบัติขัดรัฐธรรมนูญใช่ไหม
อย่าลืมว่ามีคนไปยื่นสารรัฐธรรมนูลนะ

อันนี้เป็นเรื่องใหม่เลยนะฮะกรณีที่หัวหน้าพักก้าวไกลกับพักก้าวไกลเนี่ย
ไปดำเนินการเรื่องการจะแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่ง

ตรงนี้เนี่ยมีคนไปยื่นไว้คือถ้าเป็นข้อหาตรงนี้เนี่ย
ถ้าเข้าข่ายตรงนี้เนี่ยเขาสามารถยื่นเรื่องต่อสารรัฐมนุนได้เลยนะฮะ

ซึ่งเรื่องนี้ศาลก็อยู่ที่ดุลยพินิจของศาลด้วยว่าจะรับหรือไม่รับ
ถ้ารับนี่ก็ต้องติดตามกันต่อไปแบบยาวเลยนะคะ